มีเหตุการณ์ที่คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะ

คือมีเด็กผู้หญิงอายุสองขวบนะคะก็อยู่ที่บ้านนี่แหละครับ
อยู่ดีน้องก็ตะโกนร้องให้พ่อช่วย
น้องตะโกนบอกว่าพี่อย่าแกล้งหนูพี่อย่าแกล้งหนู
แล้วน้องก็อาเจียนแล้วก็ล้มน็อกหมดสติไปเลย
ลุงอยู่ในบ้านวิ่งออกมาจะช่วย
มองหาไอ้พี่มาแกล้งหนูเนี่ยคือใคร
ใครมาแกล้งน้องไม่มีใครเลยสักคนคุณภาคภูมิ

ใช่เลยไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นอะไร
หรือเป็นเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่าที่มาแกล้งน้อง
นี่เป็นภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจน้องนะคะ
แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้
บ้านเลขที่ สามสองสองทับสามเจ็ดเจ็ด หมู่แปด
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
กู้ชีพก็นำเด็กวัยสองขวบที่หมดสติอยู่อะค่ะ
มาที่โล่งหน้าบ้านปั๊มหัวใจ
แล้วก็ต้องจุดทูบบอกกล่าวสิ่งที่มองไม่เห็น

แล้วก็ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณสุชาดานักข่าวของเราก็ไปคุยกับลุงของเด็ก
ไปคุยกับเพื่อนบ้านได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
เด็กผู้หญิงวัยสองขวบคนนี้นะคะ

พี่อย่าแกล้งหนูพี่อย่าแกล้งหนู

เพราะว่าออกไปมองหาว่าไอ้พี่มาแกล้งหนูเนี่ยมัน

แต่หนูน้อยคนนี้คืออาเจียน
และหมดสติไปเลย
ก็เลยสงสัยว่าเป็นเรื่องลี้ลับ

อันนี้กราฟิกเราทำสมมุติต่างนะว่าเออ

พอน้องเขาบอกพี่อย่าแกล้งหนูเนี่ย

เขาเล่าให้ฟังว่าบ้านเขาอยู่ตรงทางสามแพร่งแต่ก็ไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับนะ
ก่อนหน้านี้บ้านหลังเนี้ยร้างไม่มีคนอยู่มาเกือบสองปี
เมื่อสองเดือนก่อนครอบครัวนี้เขาย้ายมาอยู่แต่พอย้ายมาอยู่ไม่ทำพิธีอะไร
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นความอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าหลังเกิดเหตุตอนที่ปั๊มหัวใจช่วยหนูน้อยวัยสองขวบคนนี้ค่ะ
ชาวบ้านอีกคนบอกว่าจุดทูปสิจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางสิ
พอจุดทูปปุ๊บเด็กลืมตาเลยอะอืม
แต่เด็กก็ตัวซี่ตัวเหลืองนะคะก็เลยแปลกใจว่าสิ่งที่เด็กเขาเห็นน่ะ
สิ่งที่เด็กเขาบอกว่าพี่อย่าแกล้งหนูคืออะไรกันแน่
อย่าแกล้งหนูพี่อย่าแกล้งหนูอะไรอย่างเงี้เห็นพ่อเขาเล่าให้ฟังลุงเขาน่ะ
ตัวลุงก็น่ะที่แรกผมคิดว่าเป็นลูกเขาเขามีลูกสองคน
นี่ผมก็ไม่รู้ ผมขนลุกเลยนะผมก็แปลกเอ้ย
ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมพอพอลุงก็พูดผมก็ขนลุกเลย
ใครใครก็ขนลุกหมดเลยแบบไม่น่ามีสิ่งนี้ไง ไม่น่ามีสิ่งนี้อยู่ที่นี่อะไรแบบเนี้ย
แม่งเลย นะมัน ไม่เคยเจอ
สิบปีบอกว่าโอ้โหขนลุกเลยนะคะ

เดินมาแบบหน้าแดงตาแดงเหมือนคนจะร้องไห้

ทำไมถึงมาด้วยอาการแบบนี้
อารมณ์บอกว่าเธอมีสัมผัสพิเศษ
บอกว่าต้องเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
เพราะว่าเด็กสองขวบยังเป็นวัยที่บริสุทธิ์
อาจจะสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้
ก็เลยพูดออกมาว่าพี่อย่าแกล้งหนู
หมายความว่าเด็กต้องเห็นอะไร

ก็ไม่รู้แหละค่ะว่าเจออะไรหรือเปล่านะคะ เขาบริสุทธิ์ อืม ไม่โกหกหรอกเขาเด็กอะใช่ใช่ใช่ใช่ ยังไงน้อง เราคิดว่ายังไงบ้างคือการที่แบบเด็กพูดออกมา แต่ไม่รู้ดิน้าเชื่อนะ ที่เราแบบ เรามีลูกมีหลานเราเชื่อใน ที่มันแบบนี้คือ
มีจริงนะเขาถึงได้จุดทูปบอกไงลูก
นี่ไงเขาบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้หลายอย่างนะเจ้าที่เจ้าทางที่
เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้บอกได้กล่าวหรือเปล่า
หรือในบ้านเลี้ยงกุมารหรือมีอะไรหรือเปล่า

ชาวบ้านขับรถผ่านมาก็บอกว่า

ก็เขามีใครคุณลุงหรือใครอยู่อะ
แต่ไม่มีไงไม่มีใครทุกคนอยู่โรงพยาบาล

เพราะเด็กเขายังต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอไง

บ้านไม่มีใครอยู่แต่มีคนขับรถผ่านแล้วบอกว่าเห็นคนอยู่ในบ้าน
อันนี้เป็นภาพที่ทีมข่าวเราไปดูใช่ไหมฮะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถ่ายภาพ

ใช่ค่ะเดี๋ยวเราทำให้แบบมีแสงหน่อยนึงเนอะ
จะได้เห็นว่ามีคนอยู่จริงหรือเปล่านะคะ
อันนี้คือภาพที่ที่เราถ่ายสดมันจะมืดอย่างนี้ที่ชาวบ้านบอก

มีเงาคนเห็นไหม

เหมือนคนรูปร่างท้วมอะ
แล้ว ไม่รู้ว่าใคร
แต่มันก็แต่ก็เป็นลักษณะกระจกอะเนอะ
รู้เป็นภาพสะท้อนอะไรหรือเปล่าไง
แต่คนที่เห็นภาพนี้เขาก็อดสงสัยไม่ได้

เพราะว่าเดินแบบค่อยค่อยเดินผ่านไปอย่างนี้ไงนี่
แต่คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราที่ไปเนี่ยบอกว่ายืนยันว่า

เพราะเขาไปโรงพยาบาลกันหมดค่ะ

แล้วทีมข่าวของเราถ่ายภาพก็คือถ่ายแบบยืนตรงถ่ายเข้าไปไง
ไม่ได้เดินถ่ายนึกออกไหมคะ
มันก็คิดได้หลายแง่มุมภาพสะท้อนก็ได้ใช่ไหม

มงต้นไม้ใบไม้ไหวหรืออาจจะเป็นอะไรไหวไกลอยู่ก็ได้
ก็ต้องให้คุณผู้ชมช่วยเราดูแหละว่าอะไรกันแน่